แค่ไหนไม่พอสักที
ทำให้เธอกี่ครั้งก็โดนอยู่ดี
รักเธอแค่เธอแล้วไงคนดี
พอกันที่ชีวิตที่มันห่วยแตก
พอกันที่ความรักเลวเลวแหลกแหลก
โยนทิ้งให้ไกล
รักนี้ต้องลืมเสีย
เมื่อความเฮงซวยมันเป็นของเรา
เมื่อเธอไม่เอาช่างเธอผู้ไร
เราก็เข้าใจ เมื่อคนที่
ขอบคุณทางกระทรวงยุติธรรมนะครับ

แล้วก็ เรือนจำพิเศษ

เพราะว่าจริงโทษเราก็เหลือ

โชว์อีกที ต้องฉลองให้มันสักครั้ง ไม่มีเธอช่างมันไม่ต้องแค่อะไร ก็ติดคุกมันก็

น้ำหนักตัวเมื่อก่อน แปดสิบหก

คือช่วงนี้ผมอยู่ในขั้นพักโทษทั้งสองท่านนะครับ
ก็อยู่ในระยะเวลาที่ต้องพักโทษ
พูดอะไรไม่ได้ตอนนี้นะครับ

ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวสักพักหนึ่งนะครับ